คุณผู้ชมคะในอดีตนั้นนะคะบนพื้นที่ดอยสูงมักจะมีการปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอย
หนึ่งในนั้นก็คือดอยมูเซอร์จังหวัดตากค่ะ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนิน
ไปเยี่ยมเยี่ยนราษดรในบนพื้นที่สูงนะคะ
พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาทำให้ประชาชนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน

สำหรับเชราะหวังก็ตามชาวบ้านก็โสกเศร้ากันครับ
ครับ บางคนก็ร้องไห้
คือสงสารเนาะ

เพราะว่าผมผมคิดว่าพวกเรา
ที่มีวันนี้ได้เนี่ยก็คือ
แนวพระดำริของพระองค์ท่าน

กลายเป็นป่าต้นน้ำผืนกว้าง
ซึ่งครั้งหนึ่งในอดีตพื้นที่แห่งนี้
เคยเป็นไร่ฝิ่นและป่าย่าคา
จนกระทั่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

และทรงช่วยพลิกฟื้นชีวิตให้กับชาวบ้าน

ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ราศดรเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์
ที่อพยพถิ่นฐานเข้ามาตั้งรกรากนานหลายชั่วอายุคน
แต่เดิมชาวมูเซอร์ส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกและค้าฝิ่น
ใช้ที่ดินจนหมดความอุดมสมบูรณ์
ผืนป่ามหาศาลจึงกลายสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรม
เมื่อป่าถูกทำลายแหล่งน้ำจึงแห้งแล้งและส่งผลต่อดิน
แม้ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
โดยงานภาครัฐจะเริ่มเข้ามาแนะนำให้ชาวบ้านปลูกกาแฟทดแทน
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงยึดอาชีพปลูกฝิ่นเป็นหลัก
กระทั่งวันหนึ่งที่ชาวบ้านได้รับแจ้งว่า
ในหลวงจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรบนดอยมูเซอร์
ทำให้ชาวบ้านต่างตื่นเต้นและดีใจ 这个就赔。
ลาเรือ อืมมันก็เห็นที่ว่าได้เลย ทั้งหมู่บ้านเลยนะไม่ใช่คนเดียว ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย ตอนที่ส
สะอ้าง แล้วเขาแต่งตัวชุดประจำเผ่าทุกคุมเลย
มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คือวันที่ทุกคนต่างเฝ้ารอคอย
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินมาถึง
ได้มีพระราชปฏิสันธารกับชาวบ้านอย่างไม่ถือพระองค์
ช่วงนั้นกาแฟที่เจ้าหน้าที่มาส่งเสริมให้ปลูก
อยู่ในช่วงที่สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว
พระองค์จึงทรงขอให้ชาวบ้านพาไปดูที่สวน
ทั้งยังทรงสอบถามถึงความเป็นอยู่
ด้วยความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง
รุนแรงก็เสียตัว ได้ชวนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยขึ้นไปดูยุ้งข้าว
ของผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จติครับสมัยนั้น
ไปดูว่า ในยุ้งเข้าเนี่ยในในยุ้งฉางเนี่ย

ก็คือมีข้าวกินแสดงว่าคนที่เนี่ยคือขยันทำมาหากินอยู่
แต่ว่า อยากให้เปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นเป็นการทำพืชเมืองหนาวนะครับ
รับสั่งให้ทาง หน่วยงานราชการเนี่ยคือมีการวิจัยพันธุ์กาแฟ

กรมวิชาการเกษตรก็ได้มาตั้งสถานีวิจัย กาแฟ อาราบิก้าที่ดอยมูเซอร์ครับ

การแก้ปัญหาการปลูกฝิ่นของพระองค์
ไม่ได้ทรงขจัดปัญหาที่ตัวผู้ผลิต แต่ทรงแก้ปัญหาที่ความคิด
ด้วยทรงเข้าพระราชหฤทัยในปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร
และทรงเล็งเห็นถึงต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น
ว่าการที่ชาวเขาปลูกฝิ่นกันเป็นจำนวนมาก
เพียงเพราะแค่ต้องการหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ส่งให้ปรับเปลี่ยนจากทุ่งปลูกฝิ่น

สนับสนุนการปลูกผักผลไม้เมืองหนาว
เพียงแต่เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเท่านั้น
แต่ยังเป็นการแก้ปัญหาการทำลายป่า
สายพระเนตรของพระองค์เนี่ย ยาวไกลนะครับ
ท่านบอกว่า อย่าให้อย่าให้ทางราชการสร้างสถานี วิจัย ไว้ใกล้ๆหมู่บ้าน
ให้เอาชาวเขาพวกนี้ มาทำงานนะครับมา
มารับจ้างทำงานมาฝึกฝึก เพาะกล้า

แล้วพอเขามีความชำนาญเนี่ยเขาก็จะได้เอากลับไป ทำเองที่บ้าน
กลับไปช่วยสอนพี่น้องในหมู่บ้านนะครับ
ดีกว่าที่จะจะบังคับใช้กฎหมาย
ใครที่บุกลุกป่าก็จับเลย

ซึ่งท่านในหลวงมองว่า มันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนะครับ
พวกเราเนี่ยคือได้น้อมนำแนวพระราชดำริของท่านในหลวงเนี่ย
รัชกาลที่เก้าเนี่ย สร้างป่า
พวกเราคนห้วยปลดเรียกว่า ป่าวนเกษตร
มีทั้งกาแฟมีทั้งหน่อไม้
ไม้ไผ่ชนิดพันธุ์ต่างๆไม้เฉพาะถิ่น
ที่เราสามารถเอามาใช้สอยได้ที่ อยู่เป็นป่าผืนใหญ่นะครับ
พระองค์ท่านทรง ได้ชี้แนะให้พวกเราเนี่ยคืออยู่กับธรรมชาตินะครับ
แล้วก็ดูแลธรรมชาติแล้วก็สุดท้ายคือธรรมชาติจะดูแลเรา
ปัจจุบันผลผลิตกาแฟของชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์
สามารถส่งออกไปขายทั้งในและนอกประเทศ

ขายผลผลิตการเกษตรปลอดสารพิษ
และยังส่งขายไปยังจังหวัดใกล้เคียง
สร้างรายได้ครัวเรือนละ สองถึงสามหมื่น บาทต่อเดือน
แต่ละครอบครัวได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าอย่างมีความสุข
พระปริชายานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไม่เพียงแต่ทำให้ชาวไทยภูเขาเลิกปลูกฝิ่นอย่างเด็ดขาด
แต่ยังทำให้ชุมชนชาวไทยภูเขาในพื้นที่ดอยมูเซอร์
มีคุณภาพที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน
โครงการของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ
ซึ่งเรียนตรงๆแล้ว ซึ่งมีประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับ
โดยเฉพาะถ้าอย่างว่า สี่พัน กว่าโครงการ
เราก็เอามาใช้ บางส่วนที่เข้ากับวิถีชีวิตของชุมชนได้นะครับ
โดยเฉพาะการทำนาหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนซึ่งอันนี้เป็นประโยชน์มาก
แล้วเราก็จะดำเนินการโครงการที่ดีๆอย่างนี้เนี่ยต่อเนื่องไปโดยตลอดนะครับ
ไม่หยุดเลยนะครับทุกปีเราดำเนินการ
และโดยเฉพาะนะครับโครงการของพระองค์ท่านนะครับ
อบจก็จะทำต่อไปนะครับแล้วก็จะทำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
และก็เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีความสุขแบบยั่งยืน
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย